เหมือนกับการขายของทุกวันนี้คุณผู้ชม

ก็ขายของอะให้ขายแบบไหน

ถ้าทำได้ก็น่าทำนะคือทำอะไรยังไงก็ได้
ขอให้แบบลูกค้าเขาสะดุดตา

แต่ว่าเสื้อผ้ากับลีลาการขายของเขา

โอ้โหยังไงล่ะคะคุณคะ

ลีลาดูเออเอวเออสับ
โพกเอาขาเอาแขน
งานคอนทรงงานคอนเสิร์ตอะไรแล้วก็ ทำไมคะ?

เพราะว่า ไม่น่าจะ ผ่านเข้าไป
หน้าวัดได้แล้วดูแล้วเนี่ย ดูท่าเต้นเขากวนถูก
มันกวนอะมันโอ้โห ดูดูดูดูสิ

แล้วจูสองนิ้วให้เราอีกต่างหาก

พ่อค้าหรือแม่ค้ารายนี้เป็นใครเขาขายนี่แหละป๊อปคอนหรือว่าข้าวโพดคั่วอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์

ทีมข่าวของเราไม่หยุดยั้งเพียงเท่านี้ไม่ใช่แค่จะถ่ายคลิปมา
ไปหาพี่เขาใกล้ใกล้ ไปหาแล้วก็บอกว่าคุณ คุณเป็นใคร
คุณมาขายข้าวโพดคั่วอยู่ตลาดเทศบาลตะบนระแงงอำเภอศรีขอรภูมิแบบนี้
เป็นใครมาจากไหนกรุณาปรากฏตัวณบัดนี้
เป็นใครเราให้สัญญาณพร้อมกันให้พี่เขาเปิดเผยใบหน้า
หน้ากากป๊อปคอน ถอดหน้ากากฮะ

ซ้ำชะเอ เฮ้ย เอาเป็นแม่ค้านี่
เป็นแม่ค้ายิ้มหวานด้วยซะอีกต่างหาก
ดูลีลาท่าทางเขาดูกวนจริงนะคุณแบบไม่คิดว่าผู้หญิงหน้าหวาน
อย่างพี่เขาจะเต้นได้กวนขนาดนี้
อย่างที่บอกชวนไปงานวัดผมไม่ไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่ามีกรณีพิพาทเกิดขึ้น
แหมลีลาเด็ดจริงนะคะ
สอบถามกันหน่อยแล้วกันเป็นใครมาจากไหน
แม่ค้าสาวสวยคนนี้ชื่อว่าพี่ดาวบุญมาค่ะ
เป็นคนศรีสะเกดศรีสะเกดอยู่ข้างสุรินติดกัน
พี่เขาก็เลยไปทำมาหากินอยู่ที่สุรินทร์
พี่ดาวล่าว่าวเล่าว่า
พี่ดาวเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณชนะ
เขาบอกว่าต้องการสร้างสีสัน

เพราะก่อนหน้านี้ขายข้าวโพดคั่วอยู่มันก็ขายไม่ค่อยดีอะ

เขา ล่า ล่า ว่าวล่าว่า เขาล่า ล่า ว่าว

หนึ่งใส่เสื้อผ้าสีจัดจ้านแบบนี้
แล้วก็เต้นท่ากวนไปด้วย
แต่อากาศมันร้อนแล้วก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนมากนะ

ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ทำให้เกิดอาการเสียสติหรือ
เขาไม่ได้เสียสติเขาตั้งใจดี
เขาแบบแฮปปี้กับสิ่งที่เขาทำ

วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทคุณชนะ เก่ง

ดิฉันต้องไปสัมภาษณ์หน่อยแล้วว่าเป็นใครอยู่
เกตคนศรีสะเกดบ้านเดียวกับคุณ
คนศรีสะเกดเป็นแบบนี้เหรอฮะ ดิฉันเพิ่งติดพี่เขามาฉันคิดว่าฉันก็ต้อง
กลายเป็นว่าต้องอ่านข่าวไปด้วยเต้นไปด้วย ทำได้ คุณทำคนเดียวนะ ได้ไหมล่ะคุณผู้ชมคะ เหนื่อยแล้วค่ะขอยาดมเลย เฮ้ยดิฉันต้องบอกว่าพี่เขานี่มีความแบบ ใจกล้ามากนะ เออแบบว่ามีความพยายามใน การที่จะสร้างจุดขายให้กับตัวเองแล้วก็บางทีเนี่ยการเต้นในที่สาธารณะไม่ใช่ว่าผมบอก เลยนะ เออสุดยอด ดีดี ดีดี เออ
ทุกคนจะทำได้มันก็มีความเขิน
แต่พี่เขาทำได้อะเห็นไหมแล้วเราทำได้ไหม นี่ เต้นไปด้วยอ่านข่าวไปด้วยทำได้นะ แต่เขาบอกมาแล้วว่าต่อให้ทำมากขนาดไหนก็ได้ค่าตัวเท่าเดิมนะ ทำได้
ยังไงเราก็ทำด้วยความสนุกสนานเออเป็น

ที่ทำมาหากินแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง